ที่ลูกเนี่ยเสียชีวิตเพิ่งเกิดมาได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นเป็นทารกเบบีอยู่เลยคุณผู้ชมแต่ว่าเสียชีวิตคุณแม่เขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเสียชีวิตเพราะปอดติดเชื้อจริงหรือเปล่าก็เลยขุดศพเนี่ยจากโลงเนี่ยนะคะที่ฝัง แล้วเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือเรื่องนี้นะคะนางสาค่ะ วสุวณีบุญมีอายุยี่สิบสามปีผู้เป็นแม่นี่แหละนำศพลูกชายวัยเพียงเจ็ดวันส่งมายังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวันที่
มีนาคมที่ผ่านมานี่เองเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะเพิ่งคลอดลูกชายเมื่อวันที่สองมีนาคมและลูกชายก็เสียชีวิตวันที่เก้ามีนาคมคือมีอายุได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้นคลอดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาทโดยการผ่าคลอดค่ะแพทย์ก็วินิจฉัยว่าลูกเสียชี
วิตเนื่องจากปอดติดเชื้อ แต่ว่าทางครอบครัวก็ติดใจสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิต แล้วก็อยากจะทราบว่าลูกติดเชื้อได้ยังไง เพราะว่าตอนที่คลอดออกมาตอนแรกเนี่ยแพทย์ก็บอกว่าลูกแข็งแรงดี มีน้ำหนักถึงสามกิโลกรัมด้วยนะ แต่พอคลอดปุ๊บเนี่ยก็ถูกแยกไปไว้ในห้องเด็กป่วยวิกฤต หลังคลอดได้สองวันแพทย์ก็มาแจ้งบอกว่าลูกมีอาการปอดติดเชื้อ จากนั้นอาการก็แย่ลงเรื่อยๆ มีเรื่องของความดันไต

ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองทั้งๆที่เป็นลูกที่ตั้งความหวังเอาไว้แล้วก็เพิ่งเกิดมาไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ บ่ายวานนี้ค่ะทางครอบครัวก็เดินทางมายังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทางพ่อแม่ของน้องภูผาก็เข้าติดต่อขอรับศพเพื่อพานำกลับไปที่บ้านที่จังหวัดชัยนาทท่ามกลางความเสียอกเสียใจของครอบครัวนี้นะคะพร้อมทั้งได้เปิดเผยว่าทางแพทย์สถาบันนิติเวชได้แจ้งผลการผ่าชันสูตร
และจะส่งผลอย่างละเอียดไปยังตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทอีกครั้งหลังจากนี้ประมาณเดือนครึ่งเมื่อกลับไปที่บ้านแล้วจะไม่นำศพไว้ที่วัดนะคะแต่จะฝังศพน้องภูผาไว้ที่บ้านพอครบหนึ่งปีก็จะทำบุญเก็บกระดูกต่อไปค่ะ

โดยเฉพาะโรงพยาบาลออกมาชี้แจงโดยด่วน
นอกจากนี้ก็ยังเตรียมเข้ายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วันที่สิบเก้ามีนาคมให้ติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคือพ่อแม่บอกว่าคือไม่เข้าใจ
คำถามสำคัญคือลูกติดเชื้อเพราะอะไร
ทั้งที่คุณแม่ก็ฝากคันกับคุณหมอตั้งแต่แรกและอาการปกติ
จนถึงวันผ่าคลอดที่บอกว่าหมอเช็คหัวใจอะไรก็ยังปกติทุกอย่าง
คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่คุณพ่อน้องภูผาเนี่ยนะ
ถามหมอไปเลยลูกผมติดเชื้อจากอะไร
เขาบอกว่าติดอาจจะติดจากเครื่องมือแพทย์ที่ใส่เข้าไปช่วยหายใจ
เพราะใส่เครื่องช่วยหายใจโดยท่อมันเข้าไปในปอดเลย

แต่หมอบอกว่าย้ายไม่ได้ให้รอดูอาการ
ทำให้ลูกผมตายอันนี้พ่อน้องภูผาบอกนะคะ